ภาพนี้นะคะอยู่ในไอจีของคุณเป๊กลูกชายของคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ภาพเหล่านี้เป็นภาพงานปาร์ตี้อะนะคะ ช่วงปีใหม่ครับ
แล้วคนก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าเอ๊ะไม่ใส่หน้ากากอนามัยกัน
แบบนี้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า มันหละหลวมหรือไม่
คนก็ไปคอมเมนต์กันเยอะเลยนะคะ ล่าสุดค่ะ ครับ
นายวัชรพงศ์ คุวิจิตสุวรรณ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ชี้แจงนะคะประเด็นแรก คนไปคอมเมนต์เรื่องนี้เยอะ
บอกว่าแหมท่านรัฐมนตรีโทษประชาชนก่อนหน้านี้สัมภาษณ์เมื่อวันที่สี่
มกราคมว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้ามันพุ่งสูง
เพราะคนแบบไม่มีจิตสำนึกในการรักษามาตรการป้องกันโควิดอะไรแบบนี้
ครับ ขอชี้แจงว่าไม่ได้แบบตำหนิประชาชนนะ
คือจริงแล้วที่ให้สัมภาษณ์มันมีปัญหาเรื่องร้านอาหารกึ่งผับที่ละเลยมาตรการ
มันก็เลยเป็นจุดแพร่ระบาดที่สำคัญ ไม่ได้ตำหนิหรือว่ากล่าวโทษประชาชนเลย อ๋อบอกร้านอาหารกึ่งผับ
พูดถึงร้านอาหารกึ่งผับต่างหากอืมส่วนประเด็นที่สองนะคะ
เรื่องที่ว่าทำไมจัดงานปาร์ตี้ปีใหม่แล้วไม่ใส่หน้ากากอนามัย ก็ได้รับคำชี้แจงมาว่า เออ
เป็นงานเลี้ยงสังสรรค์สถานที่เปิดโล่งในงานมีผู้สูงอายุเยอะนะ
ยืนยันว่าไม่ประมาทแน่นอนอย่านำไปเปรียบเทียบกับการระบาดในสถานบันเทิงค่ะ
อ่าอ้าวก็ชี้แจงมาแล้ว ใช่ค่ะ
ก็แล้วแต่ก็แล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับ